ทีคุณพิธากันหน่อยนะฮะวันนี้ที่พรรคก้าวไกลก็มีการประชุมพรรคคุณพิธาก็เดินทางไปร่วมประชุมด้วย
นักข่าวก็ไปดักรอไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าโอ้ขอใช้ช่วงนี้ก่อน
ช่วงที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่พบปะประชาชน
ช่วยสอสอหน้าใหม่ทำงานกันก่อนนะครับ
คุณพิธาเดินทางไปร่วมประชุมกับสสที่พรรคก้าวไกลครับที่ตึกไทยสมิตนะฮะก็ประชุมกัน
คือตอนแรกเขาบอกว่าตอนห้าโมงเย็นใช่ไหม
แต่ว่าเลื่อนไปเร็วขึ้นก็เดินทางไปถึงตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ทันทีที่ลงจากรถก็มีการทักทายสื่อนะฮะ
ก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงกันบ้างไหม
นักข่าวก็ตอบนะฮะว่าก็เนี่ยนะฮะก็มีการถามว่าลงพื้นที่ไป
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่ามีการเจ็บคอบ้างอะไรบ้าง
พูดเยอะนะฮะคุณพิธาก็บอกว่าเสียงยังไม่มาเลย
หมอให้ยามากินอยู่นะครับ
ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับ
ทุกครั้งที่สัมภาษณ์เนี่ยคนก็
ภาพนี้คนจับจ้องไปน้องนักข่าวผู้หญิงด้านซ้าย
งานก็ต้องทำรูปก็ต้องถ่าย
ด้วยความที่อาจจะชอบเป็นการส่วนตัว ด้วย
คลิปก็ถ่ายอยู่แต่ก็มีให้เพื่อนถ่ายรูปให้อะไร

นี้แล้วก็ชูสองนิ้วยิ้มถ่ายภาพกัน

ไปนะฮะไปดูบรรยากาศก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะ
หลายคนที่อยากจะอยากจะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็จะเอาประสบ
การมาช่วยเขาตอนนี้พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอคือการเมืองมันยังไม่ชัดเจน
และความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจน

หัวใจจะวายคนอื่นก็สัมภาษณ์ไปอันนี้ก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็เอออยู่ข้างกันไป
คำถามที่คุณพิทาตอบ
คือนักข่าวไปถามในกรณีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ถามว่าเอาเป็นข่าวดีหรือเปล่ามีความหวังหรือไม่อย่างไร
ก็บอกว่ายังไม่ได้ติดตามข่าวอะไรมากเท่าไหร่
แต่เท่าที่ทราบการประชุมวิบสามฝ่ายก็ไม่มีการประชุมแล้ว
และการโหวตเลือกนายกเองก็ยังไม่มีการประชุมเหมือนกัน
ตอนนี้ขอใช้เวลาในการลงพื้นที่ไปพบกับประชาชน
แล้วก็ไปพูดคุยกับสอสอในพื้นที่
เพราะสอสอหลายคนก็หน้าใหม่

ตอนนี้การเมืองยังไม่ชัดเจนแต่ว่าความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจนกว่า
๒๗๒จะได้เข้ามั้ยแต่ว่า
ถ้าเราขอให้ สองจุดสอง ขึ้นมาจะได้ไหม
แต่ว่าเห็นว่าถ้างดทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่มี
แม้กระทั่งประชุมวิบหมดเลยก็คงยังไม่ได้เกี่ยวข้อง

ประชุมแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับวันนี้ก็มีการยกเลิกไป
คุณพิทาก็บอกว่าก็ได้ยินมาสองสามเหตุผลแต่ยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหน
มันคือเหตุผลที่แท้จริงที่ต้องยกเลิกนะฮะ
ตนเองก็จะถามทีมงานเหมือนกันว่ามันมีเรื่องอะไรอย่างไรบ้าง
รวมถึงความคืบหน้าในการเสนอแก้ไขมาตรา สองเจ็ด
ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดงดประชุมแล้วเนี่ย
ก็อยากรู้ว่ามีการเสนอเอายติสองเจ็ดสองขึ้นมาก่อนได้หรือไม่นะครับ
ขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพักเก้าไกลก็ตอบคำถาม
กรณีที่มีท่าทีของภักดิ์ไทยสร้างไทยออกมาพูดว่า
จะไม่สนับสนุนให้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองจะถือว่าเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับ
ในการร่วมรัฐบาลอยู่แล้วพร้อมขอเลยนะอย่าเพิ่งสรุป นะฮะ
อย่าเพิ่งสรุปว่าแปดข้าวต้มมัดจะเริ่มปริอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนการพลิกคั่วรัฐบาลไม่ได้เกิดง่าย
ตราบใดพักเพื่อไทยกับก้าวกลายยังจับมือกันแน่นอยู่
รัฐบาลเสียงข้างน้อยจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้
หากถามว่าหากถึงที่สุดแล้วก้าวไกลต้องเสียสละไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
จะเลือกเดินออกไปเองหรือให้เพื่อไทยเชิญออกไป
คุณชัยธวัฒน์ตอบว่าถ้าถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเพื่อไทยว่าต้องเลือกแล้วนะครับ
วันนี้วันนี้ที่ก้าวไกล ได้ได้ส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย
ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกนะครับถ้าถึงสถานการณ์นั้นจริง ไม่มีทางออกอื่น
ผมก็คิดว่าเป็นก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะเลือกว่าจะเลือกสมการในการจัดตั้งรัฐบาลแบบไหน นะครับ
สิ่งที่ก้าวไกลเลือกก็คือว่าเราเลือกที่จะทำให้ดีที่สุด
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้
อันนี้ก็ต้องรอฟังพรรคเพื่อไทย
อีกหนึ่งประเด็นที่ไปถามคุณชัยธวัฒน์ก็คือในกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอฟังเพื่อไทยก่อนดีกว่านะฮะ
เพราะว่าเพื่อไทยเองก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาเลย
ตอนนี้เพื่อไทยเขาพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันอยู่นะครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นท่าทีของเลขาธิการก้าวไกลนะคะ
ส่วนท่าทีของก้าวไกลเนี่ยเราก็พยายามจะไปมองในมุมอื่นนะคะ
สมาชิกคนอื่นเนี่ยมีท่าทีว่ายังไงก็ต้องไปดู
คือถ้าไม่ได้สัมภาษณ์ก็ต้องไปดูในออนไลน์แล้วค่ะ
ในเฟซบุ๊กในสื่อของเขาเนี่ยว่าเขาโพสต์อะไร
เนี่ยค่ะ ลูกนี้มันคืออะไรคุณวิโรจน์บอกไม่รู้จัก อะไรอะ

เนี่ยแล้วดูแล้วดูคำบรรยายนะคะ
เจ้าลูกนี้มันคืออะไรครับมะม่วงพันธุ์ไหนหรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้จักจริงๆถามใครในก้าวไกลก็ไม่มีใครรู้จักมันเลยนะคะ
มีใครรู้จักบ้างจริงนี่ก็คือ พีซ หรือว่า ลูกท้อนั่นเอง ลูก ท้อหรือเปล่า ครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีโพสต์ของคุณวิโรธที่บอกว่าสะกดคำว่าท้อไม่เป็น

เมื่อวานนี้นะคะไม่รู้จักคำว่าท้อนะคะสะกดไม่เป็นอันนี้คือโพสต์ล่าสุดของคุณวิโรจน์
ก็โพสต์ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าสวและอดีตพรรคร่วมรัฐบาล
เหมือนกับว่าจะมีการกดดันให้เพื่อไทย ทิ้งพรรคก้าวไกลออกจากการตั้งรัฐบาลหรือไม่
นี่คือท่าทีนะคือคุณวิโรจน์บอกตัวเองเนี่ยกำลังใจดีโพสต์นี้ไม่ใช่โพสต์แบบแจ้งให้ทราบธรรมดา
แต่เป็นการโพสต์แบบอารมณ์ขันนะคะไม่รู้จักจริงอะท้อไม่รู้จักจริง
ไปดูอีกคนนึงค่ะในรังสิมันโรมนะคะสสแบบบัญชีรายชื่อก็โพสต์เหมือนกันนะคะ
คือคุณรังสิมันโรมเนี่ยบอกว่าสำหรับเหตุการณ์ในบ้านเมืองตอนนี้
เราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่กลไกที่ปกติ
ภายใน สิบ เดือนนี้ถ้าเราเหนียวแน่นกันให้เราสามารถรวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียง
มุ่งมั่นยึดเสียงประชาชนให้อยู่สมการการเมืองให้ได้
แม้ว่าก้าวไกลไม่อาจจัดตั้งรัฐบาลได้
สิ่งสำคัญกว่าก็คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
และร่วมกันสร้างรัฐบาลที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
เดือนที่เหลืออยู่ไม่สามารถยื้อให้ได้นานกว่านี้
และยิ่งพยายามขัดขวางมากเท่าไหร่เสียงของประชาชนที่ไม่อาจเพิกเฉย
ต่อความผิดหวังก็จะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
นี่ก็โพสต์ล่าสุดของคุณรังสิมันค่ะ ครับ